นี่ครับเป็นพิธีเข้าทรงพญานาคแต่จู่ครับร่างทรงเกิดอาการประหลาด
คนที่มาร่วมพิธีแถวนั้นเปียกหมดเลย
น้องแม่นน้องแม่น เอาเอาให้ดูกันนะเป็นเรื่องความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ
แต่ร่างทรงคนนี้อาการประหลาดมาแล้วดูสิท่าทางมันเหมือนเลื้อยๆเลื้อยๆคือยืนไม่ตรง
จะต้องแบบว่าตัวหักตัวงอดูดูดูนี่อาการเป็นแบบนี้เลยครับ
แล้วที่สำคัญไปกว่านั้น คือ
พ่นน้ำครับ เนี่ยฮะก้มลงไปแล้วก็พ่นน้ำพวดพวดพวด
วดนี่คนที่เขามีความเชื่อรีบยกมือไปโอ้โห

ไปอีก เปียกกันเป็นแถวเอาพวดเข้าไป โอ้
แต่ให้ดูเป็นเรื่องความเชื่อนะแล้วที่สำคัญพูดด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจริง

ลักษณะการทำอย่างนี้ผมพูดตรงเลยนะ
ถ้าเกิดว่ามีสักคนแล้วก็

เพราะฉะนั้นนะเราพูดด้วยความระมัดระวังเราพูดด้วยความห่วงใยนะ
ไม่ได้ไปว่าอะไรกันไม่ได้ไปลบหลู่เรื่องของความเชื่อ

เข้าใจในเรื่องของความเชื่อแต่ว่าช่วงนี้ก็พักก่อนก็ได้

พิธีกรรมที่มันจะทำให้เสี่ยงต่อการแพร่กระจายของโควิด
เอาเป็นไปได้นะพักไว้ก่อนดีกว่านะครับ
พูดด้วยความเป็นห่วงอย่าโกรธผมนะผมเป็นห่วงนะ
จริงก็ต้องบอกว่าเป็นห่วงเป็นใยคุณผู้ชมทุกคนแหละ